ที่มีแห่งเดียวในโลกที่ประเทศไทย
เป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยเอกชนค่ะ

โครงการรักนิเวศลุ่มน้ำป่าศักดิ์นะคะ
โดยสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
มีการเพาะกล้าไม้ด้วยถึงสามหมื่นต้นค่ะ
เครือข่ายภาคประชาสังคมกว่า สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ
รวมถึงตัวแทนจากภาครัฐและก็เอกชน
มีกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
และคณะทำงานยุทธศาสตร์รักนิเวศบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์
ได้เข้าร่วมกิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่าและแหล่งน้ำนะคะ
มีการสร้างฝ่ายชะลอน้ำถึงสี่แห่ง
ในพื้นที่เขาพระยาเดินทง
อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์ตอนล่างค่ะ
รวมทั้งมีการเพาะกล้าไม้ สามหมื่น ต้น
เพื่อใช้ในการปลูกป่าด้วยนะคะ
พื้นที่ป่าแห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็น

บนเนื้อที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่

ทำให้ป่าถูกบุกรุกอีก
ทั้งไม้ขนาดใหญ่และไม้มีค่าต่าง

ทำให้มีความจำเป็นต้องได้รับการจัดการฟื้นฟู
และบำรุงรักษาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม

เบื้องต้นมีการวางเป้าหมายสี่ด้าน

ทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
การติดตามและวัดผลความหลากหลายทางชีวภาพ

และสุดท้ายคือการพัฒนาเป็นศูนย์
การเรียนรู้ต้นแบบด้านการอนุรักษ์
และฟื้นฟูทรัพยากรป่าต่อไป

ตามหาว่าจุดไหนที่จะต้องมีการปลูกป่าเพิ่มเติม